ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

และนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณ

ขอบคุณครับ
ครับและครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับครอบครัวนี้มาไกลจากจังหวัดตราดด้วยกัน
ครอบครัวนี้เป็นเรื่องราวของคนในบ้านที่พิการทางกายพิการทางตาและพิการทางสมอง
แต่พวกเขาไม่เคยทอดทิ้งซึ่งกันและกันเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันตามมีตามเกิดตามยฐากรรม
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ทุกวันนี้ก็ต้องดูแลคนทั้งครอบครัว คนในบ้านทำอะไรกันไม่ได้เลยเขา ไม่สมประกอบกันจ้ะ
พ่ออายุก็แปดสิบสอง สายตาท่านก็เสียสองข้าง
น้องสาวตอนนี้ก็เขาทำอะไรไม่ได้

ส่วนแฟนฉันน่ะแกบางครั้งก็เบลอสมองแกไม่ค่อยจะดีจ้ะ
ส่วนน้องชายก็เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้มาก
หมอเขาว่าเขาเป็นโปลิโอ แต่เขาก็พยายามที่ว่าจะหารายได้
ทุกวันนี้ก็ ต้องทำมา
หากินเลี้ยงครอบครัวพี่น้องดูแลพ่อ
เช้ามาก็ต้องทำอาหารพ่อน้องเสร็จ
ก็เข้าตัดยางป่ายางจ้ะตีสามตีสี่ตีห้าแล้วแต่จะลุกขึ้นมาได้
พอเสร็จจากยางก็ต้องออกมาหาข้าวตอนเพลให้เขากินก่อน
ยังไม่เสร็จดีก็ต้องออกเพราะได้เวลาเพลของเขา

พอเสร็จหนึ่งป่าแล้วถ้าเรามีเวลาว่าง

ไปหารายได้เสริมพิเศษมาซื้อกินในบ้าน

เพราะว่าคนในบ้านทำอะไรกันไม่ได้เลย
พ่ออายุก็แปดสิบสอง
สายตาท่านก็เสียสองข้าง

คือไปไหนมาไหนก็ต้องลำบากมาก
ต้องจูงแกเวลาเข้าห้องน้ำ

ตาขวามันมันมันบอดไปแล้ว
แล้วแต่ตาซ้ายกับตาซ้ายก็มันเรื่อง
ก็ ลาลาไปนั่นแหละ ผมสงสารเขาผมทำอะไรก็ช่วยเขาไม่ได้ไง ที่ลำบาก
มากกว่าหมดก็คือน้องสาวจ้ะน้องสาวตอนนี้ก็อายุเขาเข้าสี่สิบห้าเขาทำอะไร
ไม่ได้เลยเพราะว่าสมองเขาฝ่อ

ประชดชีวิตเขาเปล่าก็ไม่รู้
ตอนที่เขาป่วยเขานอนเป็นนิทาไปเลย

และเดินหายไปบ่อยๆโดยที่ลุงไม่รู้สติตัวเอง
ก็ต้องคอยดูแลเองวิ่งเข้าวิ่งออกทำงานด้วย
ครั้งหนึ่งเขาเคยหายไปวันกับคืนนึง
ก็ไม่ได้นอนไม่ได้หลับทั้งคืนเลย

แต่นี่มาเจอเขาก็ทั้งดีใจทั้งโมโหปนกันจ้ะ

แต่พอเห็นพอเขาเห็นฉันเขาก็
น้ำตาไหลพาก ร้องไห้
ทำไม่ลงสงสารจ้ะทีหลังอย่าหนีนะ
คือพยายามตั้งสติอย่าออกจากบ้าน

ทุกวันนี้ถ้ารู้สึกว่าเขาจะเครียด
ก็จะไปเล่นกับเขาหยอกเขาให้หัวเราะ
ให้เขามีอารมณ์สดชื่น
แกก็จะหนีออกจากบ้านอย่างเดียวจ้ะ
ส่วนแฟนฉันน่ะเฮียหลีดอะสมองแกไม่ค่อยจะดีจ้ะ

เคยจมน้ำอยู่ครั้งหนึ่งก็ช่วยเหลือเขา

จ้ะ เบอร์บางทีก็ จำฉันได้บ้างไม่จำฉันไม่ได้บ้าง
จ้ะแกก็ทำงานอะไรไม่ได้

ปกติอยู่บ้านก็ถอนหญ้าถอนอะไร
ไปตามเรื่องของเขานั่นแหละค่ะที่เขาทำอยู่แบบเนี้ย
เขาเพิ่งเป็นอาการแบบนี้มาได้ สองสามเดือนจ้ะ

ผมชื่อพระเยาว์นามสกุลแก้วกล้าครับ
ปัจจุบันผมก็อาชีพรับจ้างทั่วไป

มีคนเขา จ้างไปขุดบ่อก็ไปขุดบ่อ

แล้วแต่ลักษณะเขาจะให้ขุดความกว้าง

นอกจากขุดบ่อก็เก็บพริก มีพริกตรงไหนก็ไปหาทำ คนเต็มก็ไม่ได้ทำครับ
ส่วนน้องชายก็เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้มาก
รถลาก็ไม่มีคานไปเวลาเห็นเขาคานไปทำงานก็สงสารก็ไม่อยากให้เขาทำหรอก
แต่เขาก็พยายามที่ว่าจะหารายได้
ว่าว่าหลังจากช่วยเหลือตัวเองเขาแล้วเขาก็ยังมาจุนเจือ
คิดถึงพี่เขาคนที่ว่าสมองฝ่อเขาก็มา
คนสมองฝ่อก็เห็นน้องก็ร้องไห้ เขาคงจะคิดถึง
เขาก็จุนเจือบางทีเอาหนุ่มมาให้มานี่มาให้มั่งก็ไม่อยากเอาเขาหรอก
เพราะว่าอยากให้เขาดูแลตัวเขาเองเราจะได้สบายใจ เราไม่ต้องไปดูเขา
ถ้าเขามีรถสาเล้งเขาก็จะดูแลตัวเองเขาได้ดีมากกว่านี้

เวลาไปทำงาน ผมก็คานไปครับ ใช้มือสอดลงไปจับ
แต่ก็ไปได้ไม่ไกล พอไปไปเหนื่อยก็ต้องพัก
ตอนไปหาพี่สาวครับเพราะตอนนั้นไม่ได้มอง
ไม่ได้มอง มือจับรองเท้าไม่ได้มอง
รากไม้มันอยู่ครับ แล้วมันเกิดไปเกี่ยว
ข้างขวามันไปเกี่ยว รากไม้ มันก็กลิ้งลงมาเลย
มือมันก็อยู่ในรองเท้ามันก็ดึงออกไม่ทันกลิ้งลงมา จากที่สูง
ไม่อยากจะเห็นเขาเวลาเขาออกไปหางานทำหรอกจ้ะไม่อยากเห็น
เขาก็เลยต้องแยกออกไปอยู่ในสวนลุงก็ไปหางานทำไม่ให้พี่เห็นเขา
เขาไม่ได้ทั่ว ก็ผมเป็นอย่างนี้ผมก็ พยายามช่วยเหลือตัวเองครับ
ให้คนอื่นเขาลำบากกับเราครับ

ส่วนความฝันนะก็อยากจะมีร้านค้า

เราค้าขายเรามีรายได้ด้วย

ผมก็หันไปเห็นแววตาของคนในครอบครัว

เมื่อกี้ยังถามอยู่กับตัวเองเลยบอกว่า

ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราบ้าง

ครอบครัวของพี่อ้อมจากจังหวัดตราดครับ
อยู่ที่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

ตายอม

ตาแกมองไม่เห็นใช่ไหมฮะ

ผ่าข้างเลยค่ะ

ไม่ทำก็อยู่ไม่รอด
อ้อมคือคนที่สมบูรณ์ที่สุดในครอบครัว

สามีก็ป่วย

แล้วเขาก็มีอาการเสื่องซึมมาตลอด

จ้ะ
ส่วนพี่เยา ก็พิการ

มีแต่เพียงพี่อ้อมเป็นผู้หญิงแกร่งอยู่เพียงคนเดียว
ที่หาเช้ากินค่ำแล้วก็ช่วยเหลือทุกคน
คือพี่อ้อมหยุดไม่ได้ว่างั้น

ที่หาหยุดอดค่ะ
วันนี้กิจกรรมหลักของพี่อ้อมคือทำอะไร เช้ามาก็ต้องหุงหา
ทำกับข้าวให้พ่อกับน้องกินกันก่อน เสร็จแล้วเข้าป่ายาง ป่ายางตัดยางพอใกล้จะเพลก็ต้องรีบออกมาให้อาหาร
อาหารเพลเขาอีกเพราะว่าตอนช่วงที่ผ่าพ่อมาเราต้องให้ยาด้วยค่ะ
เข้าไปทำใหม่อีก แล้วกรีดยางเนี่ยครับมีให้กรีดทุกวันไหม ก็
ช่วงหน้าฝนเขาก็ปิดจ้ะ แล้วถ้าไม่กรีดแล้วพี่อ้อทำพี่อ้อ
ทำอะไรคะ ก็ต้องหารับจ้างเขาค่ะ เก็บพริกเก็บเงาะเก็บผ
ไม้ทุกอย่างที่ว่าถึงหน้าก็มีงานตรงไหนก็ไป
ได้หมดค่ะ รายได้ส่วนใหญ่แล้วได้ได้ยังไงอะครับ ก็ถ้าเป็นพริกก็บางวันก็สอง
ร้อยกว่าบาทก็พอได้ซื้อกินอยู่ก็ส่วนมากงานเขาก็ไม่ค่อย
เขาให้ลูกน้องเขาคนในสวนทำกันหมดค่ะเขามีลูกน้อง
เราเป็นขาจรนานก็จะได้ทำทิ้ง

กินมีเท่าไหร่ก็ต้องกินเท่านั้น
ก็บางวันก็ยังดีกว่าไม่มี
ทีนี้มาพูดถึงพี่จิ้งหลีดบ้างสามีพี่อ้อม
เมื่อก่อนนี้พี่จิ้งหลีดก็คือปกติดีทุกอย่าง
ตอนนั้นพี่จิ้งหลีดช่วยทำงานอะไรได้บ้าง?
ก็ทุกอย่างที่ฉันไปทำเขาไปด้วย

แล้วเริ่มมามีอาการป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ปีที่แล้วปีที่แล้วเหมือนกันนะ

อาการฟกแดงที่คาง เขาก็เขาก็บ่นเรื่อย
เพราะว่าเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเจ็บเจ็บ
พอมามาก็พองเหมือนฝีอะเป็น หนองขอโทษนะคะ

หมอบอกว่าเป็นมะเร็งทำไมไม่พามาตั้งแต่แรกก็ไม่ทราบ
เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีด้วยก็คิดว่าเป็นฝีธรรมดา
แล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับหลังจากวันนั้นแล้วถึงวันนี้
มาถึงวันนี้รู้สึกว่าอาการเขาจะคล้ายๆเมื่อวันนั้นอีก
เขาจะเริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงขาแข้งแล้วก็จะเบ
เบอร์เขาบอกเขาเจ็บซีกหนึ่งบางครั้งเจ็บซีกหนึ่งข้าง

ส่วนอีกคนนึงก็คือน้องชายคนนี้

เห็นบอกว่าพี่เยานี่จริงแล้วก็เกิดออกมาเขาก็เป็นคนที่แขนขาครบ

มาเกิดอะไรขึ้นครับพี่เยาตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นไข้เขาเรียกไข้โปลิโอ

ก็เลยตั้งแต่นั้นมาพี่เยาก็เลยมีอาการแบบนี้
ขาลีบลงลีบลงเรื่อยๆ
นอนอยู่แต่บนเปรย์ครับทีนี้ขาลีบลงเรื่อยๆ
แต่รู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะต้องกลายเป็นคนพิการแล้ว
พอตอนเล็กเขายังไม่รู้พอเขาเริ่มโตเขาเริ่มเริ่มรู้เขาก็เริ่มช่วยเหลือตัวเอง
หาวิธีเดินหาวิธีคานไป
ผู้ชายคนนี้นะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่พร้อมนะ

พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองตลอด
โดยที่พี่เยาเวลาที่จะไปไหนเนี่ย
จะต้องเอามือยัดเข้าไปในรองเท้า
แล้วเห็นพี่เยานี่บอกว่านะช่วงหน้าฝนจะลำบากมากถูกไหมครับ

จน มือแตกเน่าเลย
ตอนนี้พี่ทำอะไรบ้างเห็นบอกว่าแบ่งเบาหน้าที่ของคนทางบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นเก็บผลไม้ก็ดีทำอะไรบ้างอะครับพี่

ครับใช้กระลอนผูกแล้วก็ขี่กลางอวน

แล้วตอนนี้ครับเห็นบอกว่าพี่เยาต้องแยกตัวออกไปหรือครับ

ในสวนของตัวเองก็ให้ที่สองงานครับ

คิดว่าร่างกายเราเป็นอุปสรรคต่อการทำงานไหม?

มันไม่สะดวกบางทีก็เจ็บ ปวดเมื่อย

ขอโทษนะครับเห็นหน้าของพี่มีบาด

เขาขุดก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะ แล้วยังไงครับเกิดอะไรขึ้น?

มาสด สู้กันที่สุดเลยเนาะ ค่ะไม่สู้ก็
ไม่มีกิน พี่อ้ายเมื่อก่อนเห็นบอกว่าพี่อ้ายก็
คุยได้ปกติอย่างนี้ใช่ไหมปกติค่ะทุกอย่างครบถ้วนหมด
พี่อ้ายได้ยินที่หนูพูดใช่ไหม พี่อ้ายรู้ไหมว่า

ย่าจ๋า

เป็นอะไรหืม อย่าร้อง

อยู่แต่ทีนี้มันช่วยเขาไม่ได้มันจะทำยังไง

เดี๋ยวแกจะไปรับเหมาแบกทุเรียน

ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะพ่อ ก็มันความจน
พี่อ้อมจ๋า ที่มาวันนี้เกิดได้เงินทุนไปต่อชีวิตสักก้อนหนึ่ง
อ้อมต้องการเงินจำนวนนี้ไปทำอะไรครับ
อยากได้ร้านค้า ร้านค้าขายของชำ
เล็กเอาไว้ให้พ่อกับน้องอยู่รวมกันแล้ว
ถ้าเขาอยู่รวมกันเราก็ได้อยู่กับเขาใกล้
เวลาไปทำงานนอกบ้านมันก็น้อยลง
ก็จะได้ดูแลเขามากขึ้นค่ะ เขาก็ไม่ได้อดด้วยเพราะเราขายของเล็กๆน้อยๆเป็นของชำ ก็สามารถที่

นะครับ ก็ ค่ะ
ใจช่วยนะพี่อ้อมนะสู้นะครับยังไง

ไปได้ คุณผู้ชมครับ
หนีอะไรก็หนีได้แต่หนีเรื่องเวรกรรมคงจะหนีไม่ได้
แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ครอบครัวนี้กำลังทำอยู่
นั่นก็คือการต่อสู้กับโชคชะตาที่พวกเขากำลังได้รับอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้เขามาขอโอกาสต่อชีวิตบนเวทีเกมต่อชีวิตแห่งนี้นะครับ
มาดูกันว่าพวกเขาจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยครอบครัวของพี่อ้อมจากจังหวัดตราดในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
พี่อ้อมจะเลือกเรื่องไหน ให้คุณตายอมขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้ตาครับ
เพราะว่าตอนแก
หนุ่มๆอยู่แกรักษาคนด้วยสมุนไพรค่ะ

ข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของฟ้าทลายโจร